มาดูเรื่องนี้ลืมอะไรไม่ลืมมันลืมอันเนี้ย อะไรฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวคุณผู้ชมลองเดาแล้วกัน ครับ
แต่เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าเจอแบบนี้ไม่กล้าหยิบกล้าจับ
แจ้งตำรวจดีกว่า เนี่ยกล้องวงจรปิดร้านขายของชำ เออนี่อะไร
ไปเห็นห่อขาวขาวนั่นไหมคะเอาบอกเลยยาบ้า เอ้า
เนี่ยมีคนมาวางลืมไว้นี่แหละค่ะคือกล้องวงจรปิดภายในร้านขายของชำ
ที่พื้นที่บ้านคำป่าหลายที่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดมุกดาหาร
เขาเห็นเหตุการณ์ตอนผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบปี
กางเกงยีนสีดำเสื้อสีฟ้าเดินเข้ามาหน้าร้านหยิบของบางอย่างออกจากกระเป๋า
เหมือนหาอะไรบางอย่างและเอามาวางไว้บนถังน้ำแข็ง
จากนั้นก็เดินเข้าไปในร้านผู้ชายคนนี้เดินไปหยิบขวดน้ำจากตู้แช่เย็นค่ะ
ก็ไปซื้อนะซื้อน้ำมากินแล้วก็จ่ายเงินให้พนักงาน
ลองดูค่ะลองดูนี่นะคะเขาไปซื้อน้ำจากตู้เอามาวาง
แต่จะเห็นว่าเหมือนเขาพยายามล้วงอะ ล้วงหาอะไรบางอย่าง
หลายคนสงสัยนะว่าจะหายาเสพติด
ที่เขาคงไปลืมวางไว้ตรงถังน้ำสีน้ำเงินนั่นแหละ
แล้วก็ลืมไปว่าตัวเองเป็นคนเอาไปวางไว้เอง
แล้วก็เลยควักกระเป๋าดูคิดว่ามันหล่นตรงไหน

แต่สุดท้ายคงหาไม่เจอขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
สุดท้ายพนักงานของร้านไปเจอไอ้ซองเนี่ย
ใส่ยาบ้าสีแดงวางอยู่หนึ่งเม็ดบนถังน้ำแข็ง
เรียกตำรวจเลยดีกว่าเฮ้ยแบบนี้ท่าไม่ดีแล้ว
เพราะเขาก็กลัวว่าตัวเองจะมีความผิดไปด้วยนะคะ
เจ้าของร้านกับคนในร้านบอกไม่กล้าหยิบเลย
คุณตำรวจกลัวกลัวจะมีลายนิ้วมือติดอยู่

ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานติดตามตัวเจ้าของยาบ้า

เดี๋ยวก็ต้องมีการขยายผลถึงแหล่งที่มาเอาไปซื้อมาจากไหนล่ะ